พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าตกใจทุกคนที่เห็น
ตกใจเหมือนกันหมดค่ะเมื่อได้เจอภาพนี้ค่ะ
คือใครเห็นภาพนี้ค่ะคิดว่าคุณลุงต้องไม่รอดแน่นอน

เหมือนกันหมดนะคะจนกระทั่งผู้ชายคนนี้เป็นพลเมืองดีลงไปช่วยค่ะ

ก่อนนะคะเขาก็ลงไปเขย่าเขย่าลุงตื่นค่ะ
ลุงตื่นขึ้นมาค่ะนี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลองที่ซอยศรีนครินสาม
เป็นคลองระหว่างซอยสามสิบหกกับซอยสามสิบแปด
คนที่ยืนดูอยู่เนี่ยนะคะทุกคนบอกว่าลุงยังไม่ตายลุงยังไม่ตาย
ได้ยินเสียงลุงกรนด้วยแต่บางคนก็เถียงกันบอกไม่ตายได้ยังไง
น้ำเน่าแบบนี้ใครจะลงไปนอน อ่ามันก็มันก็มีมันก็มันก็คิดได้นะคะเออเออ ใช่ครับ
แต่ว่าน้องวัชระ บุลานะคะเป็นพลเมืองดีท่านนี้ค่ะ
ไม่คิดแล้วค่ะลงไปช่วยก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าถ้าไม่ตายก็ต้องได้รับบาดเจ็บแหละนอนแบบนี้นะคะ
พอไปเขย่าตัวปุ๊บคุณลุงลุกพลวดขึ้นมาเลยนะคะ
อย่างที่เราเห็นนี่แหละนะคะถามไปถามมาก็คือคุณลุงเนี่ย
มีอาชีพหาของเก่าแล้วลงไปงมหาของในน้ำ
แล้วลุงบอกง่วงง่วงก็เลยนอนพักเผลอหลับไปเท่านั้นเองค่ะ
เต็มหมดเลยครับเต็มสะพานหมดเลยสองฝั่งเนี่ยเต็มเยอะ

ผมก็เลยแบบตัดสินใจว่ามันท่าไม่ดีแล้วอะ
ก็คือแกเริ่มจะแบบน้ำมันก็เริ่มจะเข้าปากแล้ว

แต่ที่เราเห็นแกตอนแรกนี่ลักษณะยังไง

อยู่ท่านี้เลยแกบอกแกโดนโคนดูด
ตอนผมลงไปผมบอกเอาลุงทำไมไม่ลุกอะ

ตอนแรกผมก็ดึงขาแกกระตุก

แกก็ตื่นขึ้นอ๋อโอเคโล่งใจแล้ว

ยังไงก็ยังต้องชื่นชมนะคะ
เพราะว่าลงไปช่วยไว้ก่อนเลยนะคะ ใจพี่ได้

ที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านให้มาตรวจสอบเนี่ย

ก็เลยเรียกแต่เรียกยังไงลุงก็ไม่ตื่นนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยน้องพลเมืองดีลงไปช่วย

ก็ไม่บอกจะส่งบ้านก็ไม่ให้ไป

แต่เท่าที่ดูค่ะพี่สมมาตรบอกว่า
ไม่มีแรงแล้วก็เผลอหลับไปค่ะ